ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วยดูหน่อยว่ามันคือร่องรอยของอะไร
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นร่องรอยของพญานาค
ไปดูภาพกันเลยนะฮะว่าใช่รอยพญานาคหรือเปล่านะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ดูที่พื้นนะครับ
หน้าจุดที่พระท่านชี้ให้ดูเนี่ยนี่นี่นี่
เป็นรอยขาวเนี่ยเป็นทางไป
ตรงนี้มันคือบริเวณจุดวางของเส้นไหว้
แล้วก็ยาวไปชิดขอบปูนไปเรื่อยนะฮะ
เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นร่องรอยของพญานาคนะครับ
ดูชัดเลยคุณผู้ชมรอยขาวเนี่ยนะ
วัดดูซิมีความกว้างสักสามสิบเซน

ขดไปขดมาเป็นวงตรงจุดนี้

เชื่อว่าเป็นรอยเนี่ยอะหัวไปยันหางเนี่ยฮะ

หน้ากุฏิร้างกลางวัดป่ามเรไร
หมู่สิบเอ็ดนะตำบลท่าศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

นาคมาโผล่ที่กลางวัดก็แห่กันไปแล้วฮะเอา
ของเส้นไหว้ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกันใหญ่

พานักข่าวไปดูร่องรอย

เป็นรูปปูนสีขาว

นี่ครับผมว่าน่าจะใช่แหละเราก็คิดว่าอย่างนั้น มันมีความคิดที่มันแปลกอยู่ ครับ

เราก็ไม่เข้าใจว่ามันใช่ไม่ใช่ก็แล้วแต่ความ
ก่อนหน้าที่จะมีรอยนี้ปรากฏ
มีฝันหรือว่ามีนิมิตหรือว่ามีอะไรมาก่อนหรือเปล่าพี่?

แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมไป

เที่ยววัดทางอะไรอะทางชัยภูมิ

มันมีน้ำผุดขึ้นมาจากวัดนั้น
มันเป็นแบบหินรูอยู่ลึกลงไปมีน้ำขังอยู่เป็นสี่เมตรห้าเมตร
อาจจะตามมากับพวกผมก็ได้
รอยพญานาคนี้ยาวยาวแค่ไหนครับ
ถ้าเรามอง ถ้าเรามองประมาณสิบกว่าเมตร
สิบกว่าเมตร สิบแปดเมตรเลยเหรอครับ นี่ก็เรากะคำนวณนี้

ต่อนะฮะว่าเพิ่งไปชัยภูมิกลับมาพอเช้าก็มาทำความสะอาดวัดไปเรื่อยตามปกติครับ
จนมาเห็นรอยตรงนี้แหละก็เชื่อว่าเป็นพญานาคกลับมาด้วยแหละ
นะก็เลยไปแจ้งเจ้าอาวาสตอนนี้วัดเอาเชือกมาล้อมมากั้นพื้นที่นี้แล้วนะ
ป้องกันคนจะไปเหยียบเดี๋ยวรอยมันจะหายไป
พระอาจารย์วรวุฒิเตชะพะโลนะฮะเจ้าอาวาสวัดป่าเรไลก็บอกว่า
รอยประหลาดเนี่ยคาดว่าเป็นรอยของพญานาคที่เลื้อยเข้ามาในวัดนะฮะ
เป็นเรื่องของความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันพระอาจารย์เองก็ไม่ได้ห้าม
ส่วนตัวไม่ได้มีความคิดเห็นเรื่องของรอยพญานาคที่เกิดขึ้น
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ